ปัญหาแล้วก็ทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา

เพราะว่าถ้าเรื่องของสโมสรเทโรยังอยู่ในศาล
ก็ต้องมีการแก้ไขกฎระเบียบกันต่อไป
เพื่อกันปัญหาในระยะยาวครับ
เรื่องราวของการปกป้องสิทธิ์นั้นเริ่มออกมาแล้ว
หลังจากที่มีข่าวลือแต่ว่ายังไม่ประกาศ

เนื่องจากว่าการเพิ่มทีมนั้นไม่ได้ระบุในกฎตั้งแต่ก่อนเปิดซีซั่น
หากจะเพิ่มทีมจริงแล้วก็ควรจะชี้แจงกฎเกณฑ์เรื่องของการตกชั้นให้มันชัดเจน
หรือว่าควรจะมีการเพิ่มการเล่นในรอบเพลย์ออฟ
ซึ่งการประชุมจะเกิดขึ้นที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เดิมทีเนี่ยหกล้านบาทต้องเพิ่มเป็นยี่สิบล้านบาทเพราะว่าป้องกันปัญหาเรื่องการฟ้องร้อง
เรียกเงินชดเชยกรณีผิดสัญญานักเตะเช่นเดียวกับที่ล่าสุดนั้นมีเคสของสโมสรราชนาวี
ตอนนี้ก็มีทีโอทีนะครับที่นักเตะเกือบทั้งทีมมาค่อนทีมก็สิบกว่าคน
เดินทางไปฟ้องร้องแล้วก็เอาเงินชดเชยจ่ายให้หกล้านบาท
แต่ไม่พอหรอกครับจริงก็ต้องค้ำประกันประมาณยี่สิบล้านบาท
ถือว่าน่าจะประกันความเสี่ยงได้ดีกว่า
ไปที่สโมสรเพื่อนตำรวจกันบ้างนะครับ
ทีมน้องใหม่ที่ขึ้นชั้นไทยลีกมา
ล่าสุดก็มีข่าวว่ากำลังแพ้แต่ที่หลายๆสื่อในโลกโซเชียลออนไลน์ลงข่าวกันนะครับ
นักเตะหลายคนนั้นต้องการย้ายทีมบ้างมีหลายทีมสนใจบ้าง

นักเตะก็เริ่มจะทยอยขอย้ายทีมออกไป
ซึ่งเมื่อวานนี้ครับทางทศตวรรณศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนนัดประชุมหารือกับนักเตะ
กับแผนการสู้ศึกฤดูการสองพันสิบ
โดยมีตัวหลักอย่างเทือเทพวิโนไทยปกกล้าอนันต์
ขณะที่ธนาชนะบุตรติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ
โดยคุณสำริทบดีกิจสดาหรือว่าเสียบิ๊กนั้นก็เข้าประชุมด้วยนะครับ
ออกมานั้นเขาก็บอกว่าทีมนั้นยังไม่แพ้แตก
แล้วกุญสือก็จะให้โค้ดแบนนะครับทศตวรรณเป็นเหมือนเดิม
แล้วก็มีการนัดนักเตะทุกคนนั้นมารายงานตัว
ฝึกซ้อมเป็นทางการวันที่เจ็ดมกราคมนี้
ก็คือวันพฤหัสครับส่วนนักเตะทีมชาติไทย

ตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายทีมยืนยันว่าไม่ขายแน่นอน
รวมถึงผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ
เรื่องราวของการเลือกตั้งในสมาคมฟุตบอลนะครับ
ทางพลเรือเอกสุรุธมหารม
ประธานคณะกรรมการกลางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าการเลือกตัวแทนสามสิบเสียง

เพื่อมาหาตัวแทนในการเลือกตั้ง เจ็ดสิบสอง เสียงนะครับ

ก็คือคัดจาก แปดสิบสาม ทีมให้เหลือ สามสิบ เสียงนะครับ

ตอนนี้เลื่อนไปจากวันที่เจ็ดมกราคม

หลังจากที่สำนักเลขาธิการของสมาคมฟุตบอลนั้น
ปฏิเสธให้ความร่วมมือในการส่งหนังสือเชิญ
ไปยัง แปดสิบสาม ทีมในหลีกภูมิภาค
ที่จะเดินทางมายังประเทศไทยเร็วนี้เพื่อแก้ปัญหา

ซึ่งวิธีเดียวที่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยินยอม

ต้องดูนะครับว่าการต่อสู้ในครั้งนี้นั้น
ความถูกต้องนั้นจะมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหน
ยังมีความงงกันเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
กับการตอบโต้ของทั้งสองฝ่ายครับ